ตีกันอีกเดือดอีกแล้วบนรถเมย์อย่างนี้เลย
จับราวรถเมย์แล้วเอาเท้าถีบอย่างนี้เลย
เออบนรถเมย์แบบนี้เลยคุณผู้ชมฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนรถเมย์สายสองห้างดังย่านประตูน้ำ
จู่ผู้ชายบุกเข้าไปบนรถเมย์แล้วทำอย่างที่ผมบอกอะ
ดูเหมือนไหมเหมือนไหม
เอา
ล่ะเมื่อกี้ผมทำก็ใกล้เคียงแหละถ้าไม่ติดพุงอะ นั่นน่ะ เออถ้ามี ที่โหน
ใช่เลยนะ โหนที่จับรถเมย์
ขาคู่เลย ขาคู่เลยนะครับ รถเมย์สายสองครับ
จอดอยู่หน้าห้างดังแถวประตูน้ำบนรถเมย
ผู้ชายที่ยืนอยู่ด้านซ้ายมือคือโชเฟอร์โชเฟอร์รถเมย์
ถูกผู้ชายเสื้อสีเทาเนี่ยโหนลาวเหล็ก
แล้วกระโดดถีบขาคู่ใส่พี่โชเฟอร์น่ะ
ไม่ใช่ครั้งเดียวขาคู่หลายครั้ง
ขณะที่กระเป๋ารถเมย์ที่เป็นผู้หญิงเห็นไหมเห็นไหม
พี่เขาก็พยายามห้ามนะฮะ
ห้ามทั้งสองฝั่งหยุดเถอะหยุดเถอะฟังไหมล่ะไม่มีใครฟัง
ในคลิปบางช่วงจะเห็นจังหวะที่ฝั่งคู่กรณี
ดึงตัวกระเป๋ารถเมย์ไปหลังรถด้วยไปทำอะไรก็ไม่รู้นอกกล้อง
นำคลิปนี้มาโพสต์ระบุข้อความว่า
สงสารป้าจังป้าก็คือพี่กระเป๋ารถเมย์
ยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุลงมาตีกันข้างล่างไม่ได้เหรอ
สื่อสังคมตรวจสอบทีเหตุที่ไปที่มาอย่างไร
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปสอบถามข้อมูลจาก
พี่วินจักรยานยนต์รับจ้างอยู่หน้าห้าง
ไม่ใช่กลุ่มคนขับรถตุ๊กนะที่มีวินอยู่ตรงนี้นะ
แต่เป็นคนขับรถตู้ที่มาจอดขวางตรงป้ายรถเมย์
ทำให้กระเป๋ารถเมย์ก็ลงไปต่อว่าไอ้คนขับรถตู้ก็สาดน้ำใส่
แล้วหลังจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์อย่างในคลิปเลยแหละครับคุณผู้ชมฮะ
ใจร้อนกันจริงนะฮะ
ที่ไม่ใช่ที่จอดรถเมย์ก็อย่าไปจอดของเขา นะครับ ครับ